รถบัสเนี่ยเขาจอดเสียอยู่กลางถนน
ปรากฏว่ากระบะขับมาแล้วมองไม่เห็นหรืออะไรไม่ทราบ

มันทับแล้วมีแผลฉีกขาดแบบนี้
อันนี้ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปพยายามจะช่วยเหลือนะต้องพยายามใช้อุปกรณ์ตัดทาง
แล้วก็นำคนเจ็บที่เป็นคนขับกระบะออกมา
นี่ตอนที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรบางแก้วพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย

อยู่บนถนนเทพรัฐช่องทางด่วนขาเข้ากิโลเมตรที่เจ็ด
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
รถที่คุณผู้ชมเห็นเป็นกระบะตู้ทึบ
สภาพด้านหน้าโอ้โหพังยับเลย

คนขับที่ได้รับบาดเจ็บนี่นะคะคือนายสาคอนทุมทองอายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งเขาโดนพวงมาลัยหน้ารถอัดติดร่างกับเบาะนั่งเลยนะ
ทำให้มีแผลฉีกขาดที่หน้าผากแล้วก็ขาขวา
อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่นำตัวนายสาคอนคนขับกระบะออกมาได้
แต่กว่าจะเอาออกมาได้นี่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างค่ะ
ทีนี้ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
ดูคู่กรณีหน่อยเห็นหน้ากระบะพังยับขนาดนี้แล้ว
รถคู่กรณีค่ะก็คือรถบัสจอดอยู่กลางถนน
ท้ายรถบัสนี่คุณผู้ชม ท้ายด้านซ้ายก็พังยับเหมือนกันค่ะ ครับ
คนขับรถบัสคือนายวิทยาวัฒน์พันธชัยอายุ สามสิบสาม ปี

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมจะไปรับลูกค้าที่ชัยภูมิไปเที่ยว
พอมาถึงตรงนี้รถผมเสียเครื่องมันดับเลยแล้วก็จอดอยู่กลางถนน
ผมรีบโทรบอกบริษัทให้ส่งช่างมาดูนะแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้
ตัวผมลงมาโบกรถเลยเปิดไฟฉายจากมือถือแล้วก็โบก
ใช่แล้วผมก็เอากล่องรังมาวางไว้คือมันไม่มีกลวยอะคุณ
ก็เอากล่องรังมาวางไว้แล้วก็เอามือถือส่องไฟโบก
รถคันอื่นเขาก็เห็นนะเขาก็หลบผมเหมือนกัน
แต่กระบะคันนี้มาแบบเร็วมากเร็วจนผมต้องกระโดดหนี
หนีไปทางเลนขวาสุดแล้วกระบะก็ชนท้ายรถบัสเลยค่ะ

แล้วช่วงที่ชนเนี่ยพี่เห็นไหมว่ารถกระบะ
เต็มเลยครับถ้าถ้าผมไม่หลบผมก็ตาย

คันอื่นเขาหลบหมดพี่คันอื่นผมพูดผม
สาบานได้เลยท่านอื่นเขาหลบหมดเลยเขาเห็นหมดแล้วตอนนี้ตกใจ มา

ผมก็เลยโดดเข้าไปนู่นเลยพี่ตกนู่นเลย
โอ้โหคือหน้ากระบะเนี่ยยับมากจริงนะคะ
เขาต้องมาแรงอะหลังจากนี้เนี่ย
ทางตำรวจก็ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำรถคู่กรณีรวมถึงเชิญตัวคนขับรถบัสเนี่ย
ไปสอบที่สพบางแก้วก่อน